ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเห็นคนเดินอยู่แถวหน้าวัดที่กาญจนบุรี
ค่ะ กลางวันแสกเลยนะอ่าแล้วมันแบบ เหมือนไม่มีหัว ไม่รู้เจออะไรหรือเปล่า
ค่ะ อ่าเรามีคำตอบให้แล้วนะฮะแต่ไปดูคลิปที่เขาโพสต์เอาไว้ก่อนนะครับ
นี่ฮะกลางวันแสกเจ้าของคลิปบอกใครเห็นเหมือนกันบ้างครับ
นี่รถไอติมผ่านไปเขาไม่เห็นหรือยังไงพ่อค้าแม่ค้าก็อยู่เยอะแยะไปหมด
ท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็มีคำตอบเรียบร้อยแล้ว

ไม่ต้องคิดมากไม่ใช่ผงใช่ผีอะไรที่ไหน
เขาคือคนธรรมดานี่แหละแต่ความจริงเขาน่าสงสารนะครับผู้ชายคนนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทราบเรื่องแล้วเขาไปช่วยเหลือแล้วนะครับ
โอ้เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยบางคนก็บอกเอ๊ะ หลอนหรือเปล่า
นี่คนหรือเปล่าสิ่งลี้ลับอะไรหรือเปล่าตัดต่อหรือเปล่า
ใครเห็นเหมือนกันบ้างครับนี่เจ้าของคลิปนะฮะ
คุณต้อมเจ้าของคลิปเนี่ยเราไปคุยด้วยนะฮะทุกผู้ชมครับ
คุณต้อมเนี่ยบอกว่าจริงแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วแหละ
ว่าไม่ใช่คนหัวขาด นี่เขาชื่อพี่ชะกาด อ๋อ ค่ะ
พี่ชะกาดเนี่ยเป็นคนในพื้นที่แถวบ้านคุณต้อมนี่แหละตำบลตะคร้ำเอนอำเภอท่ามกาที่กาญจนบุรี
คือพี่ชะกาดแกจะคอเอียงอย่างนี้เพราะเส้นมันยึด เคยประสบอุบัติเหตุ
แล้วเส้นยึด มันเนี่ยสงสัย ไม่ได้ไปรักษาหรือว่ากายพ่งกายภาพอะไรยังไง เนี่ยฮะ ค่ะ
แต่ความจริงแล้วพี่ชะกาดเป็นที่รักของชาวบ้านในพื้นที่หมดเลย
ไม่เคยสร้างปัญหาไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ตอนที่ถ่ายคลิปเนี่ยคุณต้อมบอกว่า นอนอยู่บนเปรย์ที่บ้าน
พี่ชะกาดเขาเดินผ่านไปพอดีคือมองมุมนั้นเนี่ย
มันเหมือนกับคนไม่มีหัวเลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
แล้วก็เอาลงโซเชียลความจริงแล้วไม่ได้ตั้งใจจะไปแกล้งเล่นบูลลงบูลลี่อะไรเพียงแต่ว่าต้องการให้ตรงเนี้ย
เป็นสื่อไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเข้ามาดูแลมาช่วยเหลือพี่ชะกาดหน่อย
เพราะความจริงแล้วครอบครัวเขาก็น่าสงสาร
ก็นี่แหละครับ อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่คลิปแบบหลอนอะไรลอกหรือคนหัวคาดอะเพราะว่าเขาจะเดินเอียงคอ
ผมฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดีกว่ามาช่วยเหลือดูแลเขาหน่อยช่วยรักษาหรือว่าช่วยดูแลเพราะว่าเขาชอบเดินไปเดินมาทั้ง

ถนนเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนแล้วมันอันตรายบางคนขับรถมามองไม่เห็นนะมันจะอันตรายไงพี่
เพราะเราก็มองไม่เห็นเขาเขาจะเดินทอดเสื้ออยู่อย่างเงี้ยบางทีใช่มันมืดๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ชาวบ้านเขารู้จักกันดี ค่ะแต่ว่าใครสามารถช่วยเหลือได้เนอ
คุณหมอคุณหมออะไรยังไงเนี่ยพาแกไปรักษาทีเถอะน่าสงสารนะ
เห็นใจเลยอะ ค่ะ อายุสามสิบกว่านะครับ อยู่กับคุณลุงนะ
คือพูดตอบโต้ได้แต่เวลาถามข้อมูลเนี่ย
บางทีบางเรื่องแกก็ให้ข้อมูลอะไรได้ไม่ชัดเจนนะครับ
ยืดคอไม่ได้ คือมันเจ็บเจ็บไปหมดอะ
แถวคอที่เอียงมาแถวทางฝั่งนี้ฮะคือมันเจ็บไปหมดเลยแขนคอ
ลองฟังแกดู มันโดนรถชน โดนรถชนใช่ไหม แล้วไม่ไปไม่ไปรักษาดิ รักษาแล้วมันหมอผ่าแล้ว เหรอหมอหมอให้ไปผ่า อืม ผ่าเลย ผ่าไปไม่ปึกกว่า
เป็น รถติ้งเที่ยว ตายสามรอบ ชนชน

คือผมไม่แน่ใจว่าทางครอบครัว
อาจจะไม่ได้มีกำลังจะพาไปหรือว่าอะไรยังไง
แต่ความจริงแล้วถ้าเอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะคุณรัชพร

หรือว่าพรบเรื่องของการคุ้มครองผู้ที่ถูกรถชนอุบัติเหตุต่างเนี่ย

แต่ทำไมโอ้โหถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้

เนี่ยพอคุณต้อมถ่ายคลิปตรงนี้แล้วก็ผู้คนสนใจแล้วก็ทราบเรื่องกันนะครับ
ล่าสุดนายกเทศมนตรีตำบลวังสารานะฮะ
นายกเทศมนตรีในพื้นที่ก็คือคุณวิสุทธิ์วรเพียรเนี่ย
ก็นี่ฮะเราไปถามเนี่ยท่านบอกท่านทราบเรื่องของชะกาดมานานแล้วว่าเขามีลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวทางเทศบาลจะประสานงานไปยังคนที่ดูแลเขาผู้ปกครองเขา
เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการช่วยเหลือเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลก่อน

ถ้าแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นผู้พิการก็จะลงทะเบียนให้จะได้รับเบี้ยผู้ยังชีพอะไรประมาณอย่างนี้

ผมว่าเรื่องนี้ก็ไม่ยากหรอกเรื่องเอกสงค์เอกสารลงทะเบียนผู้พิการอะไรพวกนี้เนี่ย
แต่ควรจะช่วยเขาให้ถูกแบบให้หายมากกว่าหรือเปล่า

เอาให้ถูกทางว่าเออตกลงรักษาหายได้ไหม
เออก่อนที่จะไปถึงเรื่องตรงนั้นน่ะนะคะ
ตรงนั้นไม่ยากหรอกลงทะเบียนผู้พิการอะใช่ไหม
รับเบี้ยผู้พิการไปต่อเดือนต่อเดือนแต่ว่าถ้าเขายังมีโอกาสหาย
เขาควรจะได้ใช้ชีวิตอย่างปกติไหมล่ะ ช่วงเย็นที่ผ่านมาในอำเภอท่าม่วงฮะ ค่ะ
และนายกเทศมนตรีตะมนต์วังสาราเนี่ยไปที่บ้านของพี่ชะกาดนี่ครับ
ไปคุยกับครอบครัวนะได้เจอกับพ่อบุญธรรมของพี่ชะกาดนะฮะ
บอกว่าแม่เนี่ยเป็นแม่เขาเป็นพี่สาวของภรรยา
แต่ตอนนี้เขาดูแลให้เหมือนกับเป็นพ่อบุญธรรม ความจริงแล้วพี่ชะกาดเนี่ย
มีลักษณะคล้ายกับเป็นเด็กพิเศษตั้งแต่เกิดด้วย ไม่ได้เรียน
โตมาเนี่ยไปถูกรถซาเล้งเนี่ยชน
พอชนไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเขามีอาการบาดเจ็บที่คอไปเลย
ค่ะ แล้วพอปล่อยทิ้งไว้มันก็เป็นอย่างนี้ไปเลย อืม ตอนเด็กเด็กๆชะกาเป็นยังไงบ้างครับ?
ก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันนะ เออเหมือนตอนนี้แหละแต่ก็ดีกว่าตัวนี้ถือว่ายัง ตามภาษาเด็กอะก็ยังดีกว่าตอนนี้ตอนเด็กอะ แต่พอเราโตขึ้นมาเรื่อยๆก็ ทางสติสมองก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะ

ขณะเดียวกันทางในอำเภอท่าม่วงนะครับ

ท่านบอกว่าก็ต้องขอบคุณยังเทศบาลด้วย

ซึ่งความจริงเขาก็ดูแลนายชะกาดมาตลอด
เพราะถือว่าเป็นคนในพื้นที่

แต่ณขณะนี้ทางอำเภอบอกว่าถือว่าเขาเป็นผู้ป่วยที่ต้องได้รับการช่วยเหลือ
เริ่มต้นเนี่ยทางอำเภอจะทำบัตรประชาชนให้ใหม่ก่อน
เพื่อจะได้ดูแลเรื่องสิทธิ์อะไรต่างในการรักษาอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วจะประสานไปยังโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อนำตัวนายชะกาดไปเข้ารับการตรวจรักษา
จะให้เจอแพทย์เฉพาะทางเลย อ่าอย่างนี้โอ้โหสุดยอดเลยท่านนายอำเภอ

จะได้ตรวจวินิจฉัยแล้วก็วางแผนได้ว่าเออสามารถช่วยเหลือเขาได้แบบไหนอะไรยังไง
จะรักษาได้แบบไหนอะไรยังไงบ้างจะได้ไม่ต้องเป็นแบบนี้

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางนายอำเภอก็เลยฝากบอกชาวบ้านในพื้นที่ว่ายังไงก็ช่วยระมัดระวังหรือว่าเป็นหูเป็นตา
ถ้าเป็นห่วงนายชะกาดเขาเพราะบางทีเนี่ยเขาชอบเดินไปเรื่อย

กลางคืนเนี่ยบางทีเขาก็เดินไปตามถนนนะ

คือกลางคืนเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าท่านนายอำเภอไม่ได้หมายความว่า จะเป็นห่วงว่าเดี๋ยวคนขับรถมาแล้วตกใจกลัวเห็นอะไรผีหัวขาดอะไรไม่ใช่
แต่เป็นห่วงว่าถ้ารถไม่เห็นแล้วไปชนเขาเข้าเนี่ย

เพราะกลางวันบางทีเขาก็เดินของเขาไปเรื่อยอย่างนี้
ชาวบ้านที่เจออาจจะเอาเห็นจนเคยชิน

แต่คนที่เป็นคนต่างถิ่นผ่านไปผ่านมาแล้วไม่ได้ทันสังเกตอะไรพวกนี้เนี่ยไปชนเข้ายิ่งกลางคืนเนี่ยเดี๋ยวก็จะบาดเจ็บ
ค่ะ ก็ฝากดูแลด้วยนะคะ